เรื่องของการขับรถขับราเราเตือนกันเสมอนะคะว่าต้องระมัดระวัง
ระวังทั้งตัวรถระวังทั้งตัวคนด้วย
ผู้หญิงวัยสี่สิบแปดปีคนนึงนะคะพาลูกชายวัยสิบขวบ
แล้วก็ญาติญาติอีกสามคนรวมกันทั้งหมดห้าชีวิตในรถหนึ่งคันเนี่ย
ขับไปงานศพไปร่วมงานศพของคุณแม่ตัวเอง
แล้วก็จะขับกลับบ้านไปงานศพนครศรีธรรมราช

มันไกลมากนะคะแล้วก็จังหวะขับไปเนี่ยเกิดหลับในค่ะ
รถเสียหลักไปตกร่องกลางถนนถ้าตกร่องอย่างเดียวยังไม่เท่าไหร่
มันดันเหินขึ้นข้ามเลนแล้วพุ่งชนประสานงากับสิบล้อ
ตัวเธอที่เป็นคนขับกับลูกชายที่นั่งมาข้างเสียชีวิตทันทีนะคะ
ส่วนญาติญาติที่นั่งมาข้างหลังสามคนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพนาบอนและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังจากเป็นอุบัติเหตุรถเก๋งประสานงาสิบล้อบนถนนสายเอเชียค่ะ
ล่องใต้ในตำบลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นสี่แยกนาโพนะคะ
ชนอัดติดกับหน้ารถสิบล้อพังยับเยินค่ะ
ในรถพบนางสาวสุดใจจันพุ่มวัยสี่สิบแปดปีเสียชีวิตอยู่ตรงเบาะที่นั่งคนขับ
สภาพถูกอัดคาพวงมาลัย
เบาะข้างเป็นเด็กชายโมกดำคงวัยสิบขวบ
ลูกชายนะคะเสียชีวิตสภาพศพมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะค่ะ
ส่วนญาติญาติที่นั่งด้านหลังสามคนนะคะ
กู้ภัยก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวสุดใจพร้อมกับลูกชายและญาติญาติเนี่ยเพิ่งกลับจากร่วมงานศพแม่ที่จังหวัดพัทลุง
กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่สมุทรปราการค่ะ
พอถึงจุดเกิดเหตุเกิดหลับในรถก็เลยเสียหลักตกร่องกลางถนน
แล้วก็เหินข้ามเลนไปประสานงากับสิบล้อนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติญาติที่จังหวัดพัทลุงก็ติดต่อโรงพยาบาลรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้ว
ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดเลยนะคะ
กล้องหน้ารถเก่งคันนี้บันทึกภาพขณะที่รถเนี่ยกำลังขับไปตามถนนบ้านกลางบ้านชมน้อย
พอถึงช่วงอ่างเก็บน้ำห้วยกลมค่ะมีรถกระบะสองคันแซงขวาขึ้นไป
คุณผู้ชมดูสิเห็นไหม คือรถกระบะแซงขวาขึ้นไปแล้วเด็กวัยรุ่นชายอายุประมาณ สิบหก สิบแปด ปีขี่มอเตอร์ไซค์ตามขึ้นไปอีกคันหนึ่ง
สายไปมาแล้วก็เสียหลักล้มถลายไปตามถนนนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยต้องรีบหักหลบเลยนะเพราะว่ากลัวจะไปทับร่างเด็กคนนี้เข้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็น ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ
กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแล้ว

ตอนนี้กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ